การยื่นเอาผิดเรื่องของการแจ้งความเนี่ยมีอีกกรณีหนึ่งค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องนึกถึงคุณสนทิยานะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณปุ้ยพี่มนต์วัน
มีการบอกว่าจะเอาผิดเนี่ยนะคะ
คุณก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายสนทิยาแล้ว
ในข้อหามินประมาทนะคะ
ที่สนดุสิตค่ะคุณผู้ชม
นางสรัญญาหวังสุขเจริญหรือว่าทนายนิด้า

พี่มนต์วันหุ่นทองคำนะคะพิธีกรรายการ

แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนายสนทิยาสวัสดี
ที่ปรึกษากรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษดร
ความผิดฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณา
กรณีที่นายสนทิยายื่นหนังสือให้กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ตรวจสอบดาราและบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ออกมาแสดงความคิดเห็น
วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลเรื่องโควิด สิบเก้า
ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณปุ้ยพี่มนต์วันยืนยันบอกว่า
โพสต์ที่เขาโพสต์ลงไอจีทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีเจตนามินประมาท
เป็นเพียงการแสดงความรู้สึกของประชาชนเท่านั้น
ซึ่งการแสดงความรู้สึกนั้นไม่ควรกลายมาเป็นความผิด
และที่ผ่านมาก็โพสต์เรื่องราวความรู้สึกมาโดยตลอด
ก็ไม่ทราบว่าการที่นายสนทิยา
ยื่นหนังสือที่มีภาพและรายชื่อของตนไปยังบชนนั้น
เพื่อให้ดำเนินการตามกฎหมายถือเป็นความผิดยังไงนะคะ
ส่วนที่มาแจ้งความในวันนี้ตัดสินใจด้วยตัวเอง
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแนวทางให้กับดาราคนอื่นด้วยหรือเปล่า
แต่ยืนยันว่าขอรับคำขอโทษ
เป็นเครื่องช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เท่านั้นค่ะ
คนก็เกิดความเข้าใจผิด เพราะว่าทุกภาพที่ออกไปทางสื่อค่ะไม่ว่าจะแบบทั้งโทรทัศน์วิทยุสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งใน เฟซบุ๊ก ของคุณสนธยาเองเนี่ยก็จะมีชื่อแล้วก็ภาพของพี่ปุ้ย
ซึ่งทนายนิด้านะคะสำหรับเรื่องนี้ก็บอกว่า
จะดำเนินการในทุกข้อหาให้ถึงที่สุดนะคะ
แล้วก็บอกว่าการเมืองถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
มีความเห็นต่างกันทุกยุคทุกสมัย
การที่เอาคนหนึ่งคนใดมาดำเนินคดีให้เกิดความเสียหาย
และเป็นเป้าในการโจมตีถือว่าไม่ควรกระทำ
และเท่าที่ตรวจสอบการโพสต์แสดงความคิดเห็นของคุณปุ้ยทั้งหมด
พบว่ามีโพสต์เดียวเท่านั้นที่อาจจะเข้าข่ายให้นายสนทิยาเอามายื่น

จ่ายภาษีแบบบังคับแล้วรอรับสวัสดิการแบบชิงโชคค่ะ